กลับมาออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นกันต่อค่ะ
ช่วงนี้แม่นิ่มได้ทำก๋วยเตี๋ยวไว้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่นักเล่าเส้นของเรา
จะต้องลงมือท้าพิสูจน์รสชาติกันแล้ว

ไปดูจ้า เอาละครับ
ถ้าธรรมดาเนี่ยเราก็จะไม่มีไข่ให้
แล้วก็ไม่มีหมูกรอบให้

แต่ว่าถ้าไฮโซจะมีหมูกรอบกับไข่ต้ม
รสจัดจ้านเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ

เราหมักแบบธรรมชาติดูว่ามันจะนุ่มแค่ไหนนะ ค่ะ

ค่ะ น้ำซุปนี่จัดจ้านจริงๆเปรี้ยวเค็มหวาน ตามที่คุณแม่บอกเป๊ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความหอมของถั่วคั่วด้วย ค่ะ ห้าดาว
มากับเมนูนี้บ้างดีกว่า ลองชิมผัดไทยค่ะ

เมนูนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณสามเดือนค่ะ ครับผม

ก่อนหน้านี้เคยคิดจะไปอังกฤษ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปเรียนผัดไทย
ต้องไปเรียนที่ห้องอาหารเบนจรงโรงแรมดุสิตธานี
เท่านั้นเพราะว่า work permit เนี่ย
ถ้าจบจากที่นี่มันจะโอเคเลย
คุณแม่ก็ไปเรียนครับแต่ตอนแรกที่ยังไม่เปิด
เพราะว่าคือเด็กๆในร้านบางทีแม่ครัวเนี่ยมันมัน
มันไม่ลงตัว เราก็กลัวว่าจะเปิดมาแล้ว ครับ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเดี๋ยวจะตีกับก๋วยเตี๋ยว
แต่พอตอนหลังเราก็ได้คุยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน
ก็บอกว่าให้ลองให้ลองทำดูครับ
วันแรกอาทิตย์แรกที่เปิดเนี่ยฟรีนะคะ แจกฟรี

ใช่ค่ะลูกค้ามานั่งปั๊บเสิร์ฟผัดไทย
ผลตอบรับดีมากก็เลยกลายเป็นผัดไทยอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ตั้งใจจะไปอังกฤษนี่คือไปเปิดร้านอาหารไทย

แต่ว่าสูตรนี้ก็ยัง ตลอดค่ะ อยู่ในใจเราอยู่
คือไปเรียนที่นั่นนี่เรียนแต่ผัดไทยอย่างเดียวเลย ไม่ค่ะสิบราย

เลยค่ะ นี่นะฮะก็คือผัดไทยในสูตรระดับโลก

กลมกล่อมไหมคะ?
คือคนจะนึกว่าผัดไทยที่ฝรั่งชอบอะ
จืดจืด แต่ว่าผัดไทยของของคุณแม่เนี่ย ใช่ใช่ค่ะ

เส้นเหนียวนุ่มผัดได้แห้งกำลังดีไม่แข็งเกินไป ใช่

จริงคุณแม่นี่ไม่เคยเป็นแม่ค้ามาก่อน
แน่นอนว่าอาหารที่เสิร์ฟในวังต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพ

ยังไงตั้งอยู่ที่ไหน อ่าอยู่ซอยสิบหกนะคะ

จะเจอเลยเป็นบ้านดูร่มรื่นมีต้นมงต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับผมครับต้องขอบคุณคุณแม่มากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซ
ของคุณแม่นิ่มแซ่บอย่าบอกใครเลยใช่ไหมล่ะ
ดูคุณน็อตนะคะ การันตีถึงขนาดนี้

ค่ะ และร้านต่อไปคุณน็อตจะพาไปที่หัวหินซอย สามสิบเจ็ด
เพราะเขาว่ากันว่าใครที่มาหัวหินแล้ว

แล้วเล่าเส้นมาทั้งทีจะปล่อยให้เฉยไม่ได้นะจ๊ะอะ
ว่าแล้วก็ตามคุณน้อยไปที่ร้านกันเลยดีกว่าจ้า

เพราะว่าเจ้าของร้านนะครับผมเริ่มต้นธุรกิจจากการลาออกจากพนักงานประจำครับ

แล้วก็มาเช่าห้องแถวอยู่ที่อำเภอหัวหินแห่งนี้นะฮะ

เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปสืบสาวราวเส้นในร้านเลยครับ

ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอบรรยากาศร้านไม่น่าขายก๋วยเตี๋ยวเลย

เหมือนแบบเป็นร้านกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนร้านกลางวัน

ก๋วยเตี๋ยวขาย หลากหลาย สิบโมงถึงหกโมงเย็นแค่นั้นนะคะแล้วก็ปิดเลย
แล้วเราก็ไปเที่ยวที่อื่นเอา ใช่

ยืนนานๆมันเมื่อยนะ ยืนนานมันต้องก้มหัวไงมันเมื่อย เมื่อยคอไปไปคุยข้างในดีกว่า นี่คือ ค่ะเชิญ โอเค
ร้านทั้งหมดก็คืออย่างนี้เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านเก่าของหัวหิน

ในรูปทรงยุคสมัยนั้นนั้นใช่อันนี้บ้านเราเองหรือเปล่า

แสดงว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้เปิดร้านที่นี่
ใช่เปิดอยู่ที่ไหนเอ่ยอันนี้ซอยสามเจ็ดใช่ไหม

ก็เจ้าของบ้านเนี่ยแหละค่ะไปทานที่ร้านบ่อยแล้วก็เลยแบบคุยกัน
แล้วเขาแบบเขากินมาเป็นแบบตั้งแต่เปิดร้านใหม่เขาก็เลยเหมือนชอบอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยชวนบอกว่ามีพี่มีบ้านโบไปดูก่อนไหม
พอมาดูแล้วก็เลย ตัดสินใจเอาเลย
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวของเราดีกว่าเราไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน
ตอนแรกมันเป็นลาออกไง ลาออก จาก เออ คือ ทำงานอยู่ กรุงเทพ ทำงานกรุงเทพแล้วก็เบื่อแล้วไม่อยากทำงานกรุงเทพแล้ว

แล้วโบก็ทำกราฟิกกับเสื้อผ้าอย่างนี้อยู่แล้วไง
แต่ถ้าทำสตูงานน่าจะหายาก
อันนี้แหละ ดิบๆเถื่อนๆได้มาเป็นก๋วยเตี๋ยวได้ยังไง
ในความรู้สึกตอนนั้นคิดอย่างนั้นแล้วก็เลย
แฟนก็เลยบอกว่าเออเขามีรสที่เขาอยากกินอยู่

ก็เปิดขายเลยวันแรกเป็นยังไงบ้าง
วันแรกที่เปิดนะคะจริงญาติก็มาอุดหนุนกันเยอะเพื่อนมาเยอะค่ะ
วันแรกเนี่ยขายดีแต่ว่าด้วยความเป็นคนกรุงเทพไง
แต่พอในความเป็นจริงแล้วค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ
มันกำลังจะเมษาตอนนั้นก็คิดว่าคนก็จะมากินเรานิดหน่อย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่พอ ใช่ ไม่มีเลย
แล้วจุดพลิกผันล่ะว่าอยู่ดีก็เกิดขายดิบขายดีขึ้นมาจนมีร้านใหญ่โตขึ้น
มันเริ่มอยู่ได้ตอนพี่ชอตอะค่ะ
เขาบังเอิญมายืนหน้าร้านหนูแล้ว หนูไม่มีคนใช่ป่ะเออ
หนูก็นอนนอนเล่นอยู่ในร้านกับแฟน

แฟนบอกว่าเฮ้ยนั่นพี่ชอตเว้ย
แล้วแฟนก็บอกเธอเธอไปถามเขาดิเขาจะหาร้านอะไรหรือเปล่า
ก็เลยหนูก็เปิดกระจกไปถามว่าหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ

ว่า ขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าคะ

เขาก็รอนานมากนะเพราะว่าช้าค่ะทำกันช้า
แล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยว่าอร่อยหรือเปล่าเขา happy ไหมอะไร

พอเสร็จเขาก็สักสี่โมงค่ะก็ลูกน้องเขาก็มากิน

แล้วก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ให้รายการมาติดต่อถ่าย

อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดหนึ่งลูกค้าก็คือพวกพนักงานต่างนี่

หนึ่งคนแล้วก็เก็บตังค์ซื้อไปเรื่อย

ก็คือว่ามาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เล่นกับสุนัขได้ด้วย

แต่ตอนนี้กลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่โด่งดังไปทั่วทั้งบาง

มันเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ

แล้วเดี๋ยวกลับมาชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวกันจ้า